คนบอกว่าจิ้นกันเป็นแฟนแบบออกนอกหน้านอกตาเลยนะคะสำหรับคุณโฟแล้วก็คุณก๊อฟนั่นเองและหวานใจ
ตลอดเลยนะฮะลุคก็เปลี่ยนไปเรื่อย
ตอนนี้บอกเลยว่าไม่มีสังกัดแล้วเขาเป็นแฟชั่นพลอย
เขามาทุ่มทุนทำเพลงเองนะคะก็อยากให้ทุกคนช่วยฟังด้วย
แล้วก็เรื่องหนึ่งที่หลายคนบอกว่ามันชัดเจนหรือเปล่า

สำหรับเรื่องของความสัมพันธ์หวานใจรุ่นพี่โฟสกลรัฐ
ที่เขาไปทำยูทูปช่องรายการกันกับเพื่อนซีก๊อฟพิชยะ
ด้วยความว่าเออสนิทกันแบบอุ๊ยเกินไปหรือเปล่า
แล้วหวานใจตัวจริงอย่างไทม์ไทยเนี่ยจะรู้สึกยังไงบ้างไปฟังเลยค่ะ
ก็รู้สึกโอเคคือพี่ก๊อฟเป็นคนน่ารักอยู่แล้วแหละ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าแล้วเขาทำช่องทำแชนัลอะไรของเขาแล้วได้ตังค์
เห็นเม็ดเงินเนี่ยผมก็ไม่พูดถึงแล้วก็ชิลแล้ว

คือบางเทปไม่ใช่ไปดูหรอกคือเหมือนเขาไปกินข้าวอะไรกัน
ผมอยากไปกินพอดีผมก็เลย คือไปแอบกินอยู่ข้างหลังอะไรอย่างนี้
ก็คือทำงานคือมันก็ได้ตังค์กลับมาก็โอเค

คือตอนนี้ผมก็กำลังทำของตัวเองอยู่แต่ว่าผมก็ตัดเองอะไรเองก็ต้องช้าหน่อย
ยังคุยกันทุกวันครับก็ยังเจอกันอยู่อะไรอย่างเงี้ฮะบางวันอย่างเ
วันนี้เขาก็ไปถ่ายรายการอะไรของเขา อืมรู้สึกว่าช่วงนี้ไทม์ไทยหิวบ่อยนะ เวลาโฟไปถ่ายรายการเนี่ยก็ตามไปกินที่กองถ่าย ไปกินอาหารด้วยอะไรอย่างนี้ ไม่รู้ไป หิวจริงหรือไปเฝ้าเนาะเออ เออใช่ แต่ถ้า ก็นั่นแหละอาจจะเป็นข้ออ้างก็ได้ แต่ถ้าดิฉันไปเจอไทม์ไทยไปตามเฝ้าแบบนี้ก็จำ